บอกแล้วมันไม่เอามันไม่ฟัง

สอนแล้วเด็กมันเป็นอย่างนี้ โอ้โหมึงให้กูสาดตีนเลย
ก็เด็กมันเจอเนี่ยมันถึงไม่ยอมเนี่ย

แต่หนูรู้ว่าลูกหนูนิสัยเป็นอย่างนี้
มันไม่มีค่ะมันไม่ผิดหรอกลูกหนูว่าผิด
มันก็ไม่ยอมด้วยแต่อย่ามาพ่อแม่ไม่ต้องมาพ่อแม่
หนูสามมาบอกเออมาถาม
อหนูสอนแล้วแต่ลูกหนูมันเป็นแบบนี้
แล้วมันไม่ยอมเนี่ยจะให้ทำยังไง
ไปฆ่ามันได้ไหมตอนเนี้ย
ก็เนี่ยจะทำยังไงเนี่ย จะให้พูดให้ประหลอกประหลอกมัน
กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต นี่ก็ไม่ยอม
ลุงก็ของขึ้น บอกอยู่ว่าเด็กมันไม่เคยเจอ
มาเจอคนอย่างนี้
คิดมาก่อนก่อนเรื่อง แต่ก่อนเนี่ยเรื่องเนี้ยจะจะจะขายอยู่แล้ว แต่ ทีนี้ แม่ไม่ให้ขายอ๋อจะขาย อยู่แล้ว
แต่พอเกิดเรื่องอย่างนี้แล้วปรึกษากันแล้วขาย แล้วก็จะยืนยันจะไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วจะกลับไปไหนไป ให้
ให้พ่อกับแม่ไปอยู่พิษโลกเลยไปเลี้ยงที่นู่น
เพราะสิ่งแวดล้อมที่นู่นดีกว่า กระแสมาโจมตีว่าลูกเราเป็นเด็กก้าวร้าว
แล้วอย่างเราไม่มีเวลาดูแลลูก
สุดท้ายนี้อยากจะฝากขอโทษอะไรลุงเขาไหม

ไม่ขอโทษสักหน่อยนะขอโทษผ่านสื่อก็ได้อะ

ขอโทษลุงผ่านสื่อ เป็นเด็ก เราเป็นเด็กอะลูกเนาะ อ่า

ขอโทษหน่อยไหมขอโทษเนาะเออเราขอโทษเราเป็นคนเด็ก เอาไงลูกขอโทษไหม จะไหม

โทษแมนแมนไม่ขอโทษนะ ฮะ

ตรงไปเลยเลี้ยวขวา แต่ผู้หญิงอะผู้หญิงอะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ที่มีปัญหาอันนั้นผมมาลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าไม่ได้อะไร

สำรวจในรัฐการณ์ว่าไม่ได้อะไร

เราก็เฉยๆคราวนี้วนหลายรอบอะ
แล้วเขาก็จอด แล้วก็พูดว่า
คราวนี้พ่อแล้วมันไม่ใช่ลูก
แล้วก็วนอยู่อย่างนั้นจนกระทั่ง

เขาก็เห็นเขาก็มาเห็นกันแล้วเขาก็ดึง
ผมไม่หลบไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ผมก็หลบอะผมก็แอบอะ
ไปสู้อะไรเขาไหวอะเราก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรมามั่ง
เขาก็พูดแค่นั้นเขาบอกคราวนี้พ่อเว้ยไม่ใช่ลูก
แล้ว อ่าเขาวนมาหลายรอบเลยอะ อ๋อวนผ่านหลายรอบเลย เห็นลักษณะยังไงเห็นลักษณะแล้วไม่ดีได้ไง
ผมว่าไม่รู้เขาเมาหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะว่าว่าเขาเมาหรือเปล่า
อ้าวผมหกสิบกว่านะครับแล้วอย่างเขาอะ อายุเท่าไหร่
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรมามั่งแล้วผมอยู่ตัวคนเดียวอะ
ผมจะไปสู้อะไรเขาได้อะ เห็นตอนนี้ตอนแรกเห็นได้ดูข่าวเห็นว่าจบแล้วไม่ใช่เหรอ อ่าใช่ฮะก็ก็นี่ไงผมยังงงอยู่นี่ไง
ก็ในเมื่อเขา มาขอบอกว่าให้จบอะผมก็จบไงผม
เพราะผมไม่ได้ติดใจอะไรไง ผมทำมาหาผมมาหากินผม
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับอย่าว่าร้อยเลยล้านเลยดีกว่า
ผม ถ้าเขาไม่จบนะฮะถ้าเขาอย่างนี้กับผมตอนนี้ผมไม่จบแล้วนะ

ผมเอาถึงที่สุดนะผมไม่จบนะเนี่ย ไม่ได้เพราะเราเรากลัวเรื่องของความปลอดภัย
ผมกลัวทั้งครอบครัวผมอะไรผมนะฮะ ลูกหลานผมมีอะ
มันไม่ใช่ว่านั่นแล้วที่ผมทำงานแล้วผมอยู่คนเดียว
กลางคืนคนเดียวตลอดนะฮะ ผมจะระวังไหวไหมล่ะ
ถ้าสมมุติว่าเขามาแล้วเขายิงผมตูมอะ ผมไม่ทันได้หลบไม่ทันได้อะไรเลย
อ่าใช่ไหมฮะ ถึงเขาจะมาต่อยมาตีผมผมก็มีปัญญาสู้เขาเหรอฮะ
ผมจะเอาแรงที่ไหนไปสู้เขา ใช่ไหมฮะถึงผมจะมีป้องกันตัว
ผมก็ไม่อยากจะทำอะไรแล้วเพราะผมไม่ได้คิดอะไรเนี่ย
ไม่ได้นั่น ใช่ไหมฮะ อ่าใช่ไหมฮะมันมันนั่นมา
แล้วอย่างเงี้ยอย่างผมแจ้งร้อยเวรที่แจ้งตำรวจไป
ที่เขาแจ้งตำรวจไปอะไรผู้กองนั่นมา อ่าพูดมาได้ไงว่า
รอให้เขาทำก่อนดิ อ้าว ถึงจะเอาเรื่องได้ ผมบอก อ้าว แล้วอย่างนี้มัน อืมจะ ทำเพื่อเราตายไปแล้ว
คือเขาพูดยังไงอะ เขาบอกอะก็รอให้เขาทำทำก่อนดิ
ถึงจะเอาเรื่องได้อะไรประมาณนี้อ๋อตำรวจพูดได้แค่นี้ฮะ
เป็นถึง นั่นแล้วร้อยเอกแล้วอะเออยศนั่นแล้วยังพูดกับผมอย่างนี้ได้ไง
พูดอย่างนี้ได้ไง มันต้องเออ นั่นมาเดี๋ยวผมคุยให้หรืออะไร
ว่าไปไปร้อยเวรน่ะก็รู้แล้วเราต้องมาเนี่ยฮะ
แต่ว่าไม่สมควรพูดนะคำนี้